คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้เราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ
ว่าสารรัฐธรรมนูลเนี่ยท่านมีมติเป็นเอกฉัน
เรื่องปมที่ไม่รับคำร้องในการเสนอชื่อคุณพิธาโหวตนายกซ้ำ
ก็อย่างที่บอกว่าถือว่าผู้ร้องเนี่ย
ไม่ได้เป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ครับ
ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีปมว่าอ้าวแล้วเรื่องเนี้ย
มันจะยังอยู่ในการที่คุณรังสิมันโรมเนี่ย
ไปพูดเอาไว้เดี๋ยวจะเอาอันนี้มาพูดกันซ้ำในสภา
แล้วมันยังอยู่ใช่ไหมและที่สำคัญค่ะ
จะเอามาพิจารณากันใหม่ด้วยอันนี้น่าสนใจรวมไปถึง
มีข่าวออกมาบอกว่า เพื่อไทยกับที่ไปดิวๆมาไว้หลายๆพรรค ครับ
เอ๊ะเก้าอี้รัฐมนตรีมันส่อจะวุ่นซะแล้ว เดี๋ยวติดตามได้ค่ะ
กับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายนะคะในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณบุ๊คครับ
คุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ ค่อยค่อยตามไปครับ
เรื่องการเมืองเนี่ยมันสับสนวุ่นวายค่อยตามไปทีละเรื่อง
ค่อยค่อยทำความเข้าใจ อย่างเมื่อวานเนี่ย
เมื่อสารรัฐมนูลไม่รับคำร้องปมเสนอชื่อโหวตนายกซ้ำ
ว่าขัดหรือไม่ขัดรัฐมนูล เหตุผลที่ศาลบอกก็คือว่า
ผู้ร้องไม่ใช่บุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธิ์โดยตรง
จึงไม่อาจจะใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องได้ นี่ สารท่านว่าอย่างนั้น
เอาทีนี้ก็มาดูว่าถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วจะมีอะไรตามมาบ้าง
เมื่อวานเนี่ยช่วงบ่ายพอหลังจากได้อ่านได้ฟัง
คำวินิจฉัยแล้ว มีมุมที่น่ากังวลน่าตกใจเกิดขึ้นทันที
คือคำถามที่ว่าถ้าสารว่าอย่างนี้
แล้วคุณพิธาจะใช้จังหวะนี้เล่นเกมยื้อไหมครับ
เล่นเกมยื้อยังไงครับเพราะถ้าคุณพิธาเขาใช้สิทธิ์
ว่าตัวเขาเองเป็นบุคคลที่ถูกละเมิดสิทธิ์โดยตรง
แล้วไปยื่นสารรัฐมนูลเสียเองอ้าวแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
นี่จะเป็นหนังเรื่องยาวเลยครับเพราะถ้าเป็นอย่างนั้น
สิ่งที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่จะเป็นคือ
ท่านประธานวันนอร์ หนีไม่พ้นหรอก
ที่ต้องเลื่อนการโหวตนายกออกไปอีกเพื่อรอคำพิจารณาจากศาล
ว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องของคุณพิธา รับแล้วจะวินิจฉัยยังไง
ซึ่งไม่มีใครตอบได้ ว่าจังหวะช่วงเวลาจะยืดเยื้อไปอีกนานแค่ไหน
โล่งใจครับ โล่งใจที่คุณพิธาบอกว่า เขาจะไม่ใช้สิทธิ์นั้น
พิธาเมินยื่นคำร้องสู้ เป็นเรื่องของสภา ก็ควรแก้กันที่สภา
นี่คือหมายถึงว่าไม่ต้องให้อำนาจอื่นองค์กรอื่นมาตัดสิน
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ตัวคุณพิธาเอง เขาก็ไม่ได้อยู่ในสถานะอันนั้นแล้ว
คือไม่อยู่ในฐานะที่จะได้รับการเสนอชื่อโหวตแล้ว
แต่ว่าเอาล่ะถึงจะโล่งใจในประเด็นนี้ แต่ควรจะสะดุดหู
และควรที่จะฟังเอาไว้ ที่คุณพิธาบอกว่า
มันเป็นเรื่องของสภาก็ควรแก้กันที่สภา
แปลว่าอะไร แปลว่าวันที่ยี่สิบสองสิงหาเนี่ย ที่ท่านประธานวันนอร์วนัดโหวต
นายกเนี่ย ก่อนจะถึงวาระโหวตนายก
เขาจะต้องลุกขึ้นมาขอให้สภาพิจารณายัตติด่วน
ที่เขายื่นไว้แต่คราวที่แล้ว

ให้สภาทบทวน มติที่สภาลงไว้เมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎา
ลงมติไว้ว่าการโหวตนายกเป็นยติ ฉะนั้นก็ต้องใช้ข้อบังคับ
เมื่อตกแล้วก็นำมาโหวตใหม่ไม่ได้คือโหวตได้หนเดียวว่าอย่างนั้นเถอะ
เขาขอให้ทบทวน ญัตติด่วนของคุณรังสิมันเนี่ยคราวที่แล้ว
ถ้าท่านผู้ฟังจำได้ อภิปราย
ถกเถียงกันจนสภาวุ่นวายไปหมดอนละวนอนละเวง
จำได้ไหมครับสุดท้ายประธานวันนอร์ลุกขึ้นมา
ท่านก็เคาะบอกปิดสภาเลย เรียกว่าชิงปิดสภาหนีซะดื้อ
แล้วยัตติด่วนของคุณรังสิมันก็ยังค้างเติ่งอยู่ที่สภา ฉะนั้น
วันที่ยี่สิบสองสิงหานี้
คือเขาจะเสนอให้สภาพิจารณากันใหม่
ก็ต้องก็ต้องอภิปรายกันเห็นด้วยไม่เห็นด้วย
ระหว่างฝ่ายของก้าวไกลกับฝ่ายของสว
ซึ่งเถียงกันดูเดือดมากคราวที่แล้ว คุณรังสิมันเนี่ย
เขาบอกว่าที่เขาต้องการความชัดเจนเรื่องนี้
เขาไม่ได้คิดว่าจะได้ผลประโยชน์ในการโหวตชื่อคุณพิธา
เพราะคุณพิธาไม่อยู่ในฐานะนั้นแล้วอย่างที่ว่า
คือไม่มีเสียงพอที่จะไปไปเสนอชื่อแล้ว
แต่ว่าอยากให้เป็นบรรทัศน์
ให้เป็นบรรทัศน์ว่ามติของสภาเมื่อวันที่สิบเก้าเนี่ยถูกต้องไหม
ข้อบังคับสภามันจะอยู่เหนือ บทบัญญัติของรัฐมนูลได้หรือไม่

ฉะนั้นเมื่อคุณรังสิมันยกมือให้สภาหยิบเรื่องนี้มาพิจารณาต่อ
พยากรได้เลยว่าจะต้องวุ่นวายอลละวนอนละเวงอย่างที่ว่า
แล้วสุดท้าย จะได้โหวตชื่อคุณเศรษฐาใช้เวลานานแค่ไหนก็ไม่รู้
จะได้โหวตกันในวันที่ยี่สิบสองหรือเปล่าก็ไม่รู้
สภาจะอลละวนจนคุมกันไม่อยู่ แล้วล่มเสียอีกรอบหรือเปล่าก็ไม่รู้
ฉะนั้นนี่คือฉากทัพที่จะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบสอง
ว่าเราจะได้เห็นสภาพแบบนี้ก็ให้ทำใจไว้
ทีนี้มาเรื่องประเด็นการตั้งรัฐบาลกันต่อ
มาจนถึงวันนี้ ประเด็นสำคัญที่ยังค้างเติ่ง
ก็อยู่ตรงประเด็นที่ผมขีดเส้นใต้ไปเมื่อวาน

คุยก่อนโหวตหรือโหวตก่อนคุย
คุยก่อนโหวตก็คือ
พักร่วมเขาต้องการคุยเรื่องโคต้าเรื่องรัฐมนตรี
กระทรวงที่เขาจะเข้าไปนั่ง
เขาต้องการเห็นความชัดเจนก่อนว่าเพื่อไทยจัดให้ยังไง
แต่ว่าถ้าโหวตก่อนคุย
คือความต้องการของเพื่อไทยที่บอกว่า
โหวตนายกให้ได้เสียก่อน
แล้วค่อยมาคุยกันเรื่องพวกนี้
ล่าสุด ความเห็น ของพักการเมืองที่มาเป็นพักร่วมเนี่ย
เกือบจะใกล้เคียงกันหมดแล้ว

มีหัวข่าวมาจากภักดิ์ภูมิใจไทย
อนุทินย้ำเคลียร์โหวตก่อน
เคลียร์โควต้าก่อนโหวต
ซึ่งก็ตรงกับแนวทางของพักร่วมอื่น
แต่ว่าเพื่อไทยก็ยังคงยืนยันว่าโหวตให้จบก่อนแล้วค่อยคุย
ฉะนั้นที่จะต้องจับตามองก็คือ
ก่อนถึงวันที่ยี่สิบสองจะได้ข้อยุติ
ได้ข้อยุติว่าใครจะยอมใครครับ
ใครจะเป็นฝ่ายบีบใคร
ล่าสุดมีหัวข่าวนี้

หนังสือพิมพ์เอามาพาดหัวว่าเพื่อไทยส่งสัญญาณแบ่งเก้าอี้ก่อนโหวตนายกหนึ่งวัน
ทำไมถึงคุยกันก่อนโหวตนายกหนึ่งวัน

คอการเมืองเขาก็อดสงสัยไม่ได้ว่า
นี่มันคือแผนปิดประตูตีแมวหรือเปล่า
เพราะคุยกันก่อนโหวตวันเดียว ถ้ามันตกลงอะไรกันไม่ได้
พักร่วมก็กลับตัวลำบาก เพื่อไทยจะแบ่งกระทรวงอะไรให้ก็กลับลำตัดสินใจอย่างอื่น
ไม่ทัน นี่ นอกจากว่า ถ้ามันหนักหนาจริงๆก็นำไปสู่การล้มโต๊ะ
แล้วคุณวรวัตร ก็ยังส่งสัญญาณอีกว่าเพื่อไทยจะดูแลกระทรวงเศรษฐกิจเองทั้งหมด
ฉะนั้นฟังมาถึงตอนนี้ ก็พอจะเดาได้ว่าการเจรจาเรื่องการตั้งรัฐบาล
การเจรจาเรื่องแบ่งโคต้า การเจรจาเรื่องแบ่งกระทรวง ยังไม่ได้จบครับ
ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คุย เอาเป็นว่า
อะไรที่เห็นเนี่ยอาจไม่ใช่ อะไรที่ใช่เนี่ยอาจจะยังไม่เห็น
ฉะนั้นข่าวฉากหน้าว่าการตั้งรัฐบาลเดินหน้าฉลุย มันยังมีวิบากกรรมอีกเยอะ
การตั้งรัฐบาลตามคันรอง ที่บทเฉพาะการของรัฐธรรมนูญปี หกสิบ ขีดเส้นไว้
มันวิบากจริงต้องรออีกเก้าเดือนกว่า

หมดกรรมจากเรื่องสวชุดปัจจุบันที่มีอำนาจโหวตนายก
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ